เอาส่วนกรณีต่อไปคุณผู้ชมแม่คนหนึ่งไปร้องทุกข์กับเพจดัง
บอกว่าทางศูนย์เด็กอ่อนเนี่ยเอาศพลูกเธอไป
ชาปนกิจโดยไม่แจ้งเธอเฮ้ยทำได้ยังไงแม่แม่รู้สึกแบบนั้น
แต่ว่าทางสับปะเลอของวัดทางศูนย์เด็กอ่อน
ยืนยันว่าได้ทำตามขั้นตอนครับเอาเรื่องนี้มันเป็นยังไงครับ
สายไหมต้องรอดคุณผู้ชมครับโพสต์ข้อความในเพจบอกว่า
ถ้าศูนย์เด็กอ่อนชิงเผาศพลูกของเราโดยไม่แจ้งให้พ่อแม่รู้
ถ้าเราเป็นพ่อแม่เด็กเราจะรู้สึกอย่างไรคะ
ต่อมาในโพสต์ดังกล่าวนะครับมีภาพของผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่คาดว่าน่าจะเป็นแม่ของเด็กถือรูปงานศพนะฮะ
ถ่ายอยู่ในวัดแห่งหนึ่งทีมข่าวตรวจสอบข้อที่จริงเรื่องนี้
โดยไปที่วัดกลางเกร็ดครับที่ปากเกร็ดนนทบุรี
ไปพบกับนายนรเทพมงคลร่ำรวยอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นสับปะเลอของวัดนี้ให้ข้อมูลบอกว่า
สิบมกราคมที่ผ่านมาบ่ายโมงได้นะวัดได้รับการติดต่อจาก
เด็กเล็กแห่งหนึ่งย่านปากเกร็ดว่าจะนำร่างของเด็กหญิง
อายุประมาณหนึ่งขวบที่เสียชีวิตเนี่ยมาชาปนกิจที่วัดนะ
แล้วก็มีใบรับรองสาเหตุการเสียชีวิตมายืนยันด้วย
ทางวัดจึงได้รับร่างเอาไว้แล้วก็ชาปนกิจในเย็นวันเดียวกันนั้นทันทีเลย
โดยประกอบพิธีกรรมก็เหมือนงานศพทั่วไป สัปเหร่อยังเล่าต่อบอกว่า
เขากับเจ้าหน้าที่คนอื่นตรวจสอบสภาพศพแล้วไม่พบสิ่งผิดปกติ
ไม่มีร่องรอยฟกช้ำหรือถูกทำร้ายใดเด็กเหมือนคนนอนหลับ
ประกอบกับมีใบมรณบัตรมายืนยันไงเขาก็เลยเห็นว่า
มีครอบครัวของเด็กหญิงมาร่วมงานด้วยนี่เห็นยืนจับกลุ่มร้องไห้กันอยู่เนี่ย
ในงานไม่เห็นมีใครร้องคัดค้านห้ามเผาศพเลยนะครับ
ห้ามชาปนกิจเลยกระทั่งชาปนกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เช้าวันนี้ครอบครัวเด็กก็มาเก็บอัฐิกลับไปครับ
เด็กที่มาหากับเราอย่างเงี้ยพอมีแจ้งมาทางศูนย์อย่างเงี้ยพอมีใบอะไรประกอบเรียบ

ครอบครัวเด็กที่เขาเข้ามาร่วมงานด้วยไหม เขาเขาพูดอะไรบ้างไหม มานะ
เขาก็ร้องยืนร้องไห้เขาก็ยืนร้องไห้
มีการคุยไหมว่ายังสงสัยสาเหตุการเสียชีวิตของ
ไม่ได้พูดอะไรถ้าพูดเราก็เอกใจแล้ว

แล้วก็ไม่ได้พูดร้องยืนร้องไห้เสียใจอะไรอย่างนี้
ก็มาทำพิธีอะไรตามศาสนาถูกต้องอะ

ไปถามเจ้าหน้าที่บอกเรื่องนี้มันเป็นยังไงมายังไง
คือเด็กหญิงที่เสียชีวิตเนี่ยนะอายุแปดเดือน
ป่วยด้วยโรคประจำตัวครับศูนย์รับเด็กมาดูแลตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม
ตามขั้นตอนของกฎหมายเลยจากนั้นเด็กป่วยส่งโรงพยาบาลแพทย์รักษา
แล้วแจ้งว่าเด็กเสียชีวิตทางศูนย์ก็แจ้งไปทางญาติให้รับทราบ
ญาติของเด็กนะฮะสี่คนมาร่วมงานศพด้วยยืนยันว่าศูนย์เนี่ย
แจ้งทำถูกต้องตามขั้นตอนทุกอย่างนะฮะ ตั้งแต่เด็กป่วยจนกระทั่งเสียชีวิต
โดยถามยายของเด็กแล้วว่าจะมารับศพไปดำเนินการเองไหมยายบอกว่าไม่เป็นไร
ศูนย์ดำเนินการไปเลย ผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังแม่ของเด็กอายุ ยี่สิบแปด ปี
ยังคล่องใจฮะคล่องใจศูนย์เด็กอ่อนบอกทำไมเร่งเผาศพลูกเธอจังเลย
มีอะไรผิดปกติหรือเปล่ายังกังขานะศูนย์เด็กอ่อนเนี่ย
ลูกเธออย่างไรเอามาอยู่ด้วยปีเดียวแล้วมาเสียชีวิตเนี่ย